สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่มีความสำคัญมากมากค่ะ
เพราะว่าในทางโหราศาสตร์นะคะดาวอาทิตย์กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ
ก็เหมือนกับเป็นช่วงที่ชีวิตของเราได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
หากใครได้ทำตามเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาทั้งห้าเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
รับรองว่าดวงดีดวงรุ่งทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนค่ะ
ลับแรกนะคะที่จะทำให้คุณดวงดีตั้งแต่ตอนสงการนี้เป็นต้นไปนะคะ
นั่นก็คือการส่งน้ำพระพุทธรูปค่ะ
เพราะว่าอานิสงส์นะคะจะส่งผลทำให้ชีวิตสงบสุขร่มเย็นมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามานั่นเองค่ะ
สำหรับการอัญเชิญพระพุทธรูปมาเพื่อส่งน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานนั้น
เราควรที่จะดูเลิกดูยามเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
เลิกดีในการอัญเชิญพระพุทธรูปในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นก็คือวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลาเช้าไม่เกินเที่ยงนะคะ
สำหรับเคล็ดลับที่สองนั่นก็คือการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ค่ะ
หากบ้านของเราค่ะสะอาดและเป็นระเบียบก็จะทำให้โชคลาภแล้วก็โชคดี
สามารถเข้าบ้านเราได้ง่ายแบบไม่มีอุปสรรคนั่นเองค่ะ
สำหรับเคล็ดลับที่สามนะคะก็คือการทานของหวานและการใส่เสื้อผ้าใหม่ในวันมหาสงกรานต์ค่ะ
วันมหาสงกรานต์ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่ดาวอาทิตย์ได้เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษแล้วค่ะ
ในวันมหาสงกรานนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นวันที่เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะใส่เสื้อผ้าใหม่หรือว่าเสื้อผ้าสีสดใสก็ได้ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญนั่นก็คือการทานของหวานเพื่อเอาเคล็ดค่ะ
เพื่อที่ว่าชีวิตของเราจะได้โชคดีมีแต่ความหอมหวานมีแต่ความราบรื่นเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ
สำหรับเคล็ดลับที่สี่ที่จะทำให้คุณดวงดีตั้งแต่สงกรานนี้เป็นต้นไป
นั่นก็คือการทำบุญเสริมดวงชะตาค่ะ
โดยเฉพาะในวันที่สิบสี่เมษายนหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่าน
หาโอกาสในการไปไหว้พระทำบุญสักครั้งหนึ่ง
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นค่ะ
และถ้าคุณได้มีโอกาสไปไหว้พระ

ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำได้ง่ายแต่ว่าได้ผลจริงค่ะ
นั่นก็คือการทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ครั้งใหญ่ค่ะ
เพราะว่าถ้ากระเป๋าสตางค์ของเราสะอาดแล้ว
ก็จะทำให้โชคลาบเงินทองผลประโยชน์
สามารถเข้ากระเป๋าของเราได้ง่ายนั่นเองค่ะ

ที่จะทำให้ดวงการเงินของคุณปังไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือการหาธนบัตรที่มีเลขแปดหรือว่าเลขเก้า
มาใส่เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นเงินขวัญถุงค่ะ
เพราะนั่นจะเป็นการเสริมดวงชะตา

ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาแบบนอนสต๊อกกันเลยทีเดียวค่ะ

คิดหวังสิ่งใดก็สมใจปรารถนา
หากใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ